มีชุมชนย่านโชคชัยสี่นะครับชื่อว่าชุมชนจันทราศุกร์
แต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยสุขเพราะว่ามีปัญหายาเสพติดเข้าไปแพร่ระบาด
วันนี้ตำรวจทหารก็เลยลงพื้นที่ในการตรวจค้น
จับกลุ่มได้ผู้ต้องหาเนี่ยประมาณสิบคนในเบื้องต้น
แล้วก็ยึดของกลางยาบ้าก็มียาไอซ์ก็พบ
นี่ชุมชนดังกล่าวนะครับ ปฏิบัติการหยุดยั้งยาเสพติดในครั้งนี้
ติดตามได้จากรายงานพิเศษนะครับ โดยคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
เวลารุ่งสาง คอมมานโดกองปราบปรามสนธิกำลังร่วมกับตำรวจนครบาลโชคชัย
รวมถึงทหารช่างกว่า เจ็ดสิบ นาย
นำกำลังเข้าตรวจค้นชุมชนจันทราสุขภายในซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด
พื้นที่ตำรวจนครบาลโชคชัย
หลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าพื้นที่นี้มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด
สร้างความเดือดร้อนให้กับคนในชุมชน
ภายใต้ชื่อปฏิบัติการจันทราสุขร่มเย็น
ตำรวจทหารแบ่งกำลังออกเป็น สิบเอ็ด ชุด
นำหมายเข้าตรวจค้นบ้านต้องสงสัย

โดยการปฏิบัติการไม่พบการขัดขืนของคนในชุมชน
ทั้งการตรวจค้นและการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ขณะที่สภาพพื้นที่ชุมชนจันทราศุกร์นั้น
เป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีทางเข้าออกหลักเพียงด้านเดียว
และเส้นทางภายในชุมชนมีความสลับซับซ้อนโยงเป็นใยแมงมุม
สุ่มเสี่ยงที่ผู้ต้องสงสัยจะไหวตัวทัน
ทำให้การปฏิบัติการในครั้งนี้
ตำรวจนครบาลโชคชัยเจ้าของพื้นที่
ต้องบูรณาการร่วมกับตำรวจปฏิบัติการพิเศษและทหาร
เพื่อกวาดล้างขบวนการยับยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติด
บ้านหลังนี้แบ่งเป็นห้องเช่ารวมหกห้อง
เมื่อเข้าตรวจสอบโดยละเอียดพบยาบ้าและยาไอซ์ภายในห้องเช่า

ที่เพิ่งพ้นโทษเมื่อปีที่ผ่านมา
เขาให้การยอมรับว่าเสพยาบ้าจริง
แต่ยาเสพติดที่ยึดได้ยังให้การปฏิเสธ เร่งปล่อยเด็กปะ ปล่อยให้เด็กปะ มึงซื้อมาเสพเองเหรอ มึงเม็ดเท่าไหร่ ฮะ เปล่าพี่ ผม ครับ เนี่ยก็ไม่ได้เงินร้อย ก็ ไม่รู้ เม็ดละร้อยแล้วไอซ์อะไอซ์ ขายจีเท่าไหร่ จีเท่าไหร่ ที่นี่ปล่อยจีเท่าไหร่ อืมผมเคยซื้อเยอะครับ มันแพง อืม

ชุมชนสีขาวของกองบัญชาการตำรวจนครบาล

ทำให้ง่ายต่อการแพร่ระบาดของยาเสพติด

เพื่อให้ชุมชนแห่งนี้ปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริง เจอยาบ้ากับยาไอซ์อยู่ที่ชั้นสอง ถ้าอยากสอบถามคนในบ้านก็บอกว่าน่าจะเป็นของคนนี้แหละที่
ที่อยู่ในห้องงั้นของที่เราเจอในห้องเนี่ยก็ยังเขาก็ยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยยังไม่ใช่ผู้ต้องหา
ไปสอบ ปฏิบัติการจันทราสุขร่มเย็นใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง
สามารถยึดของกลางเป็นยาบ้ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เม็ด

เงินสดและอุปกรณ์การเสพยาเสพติด
พร้อมควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ตรวจพบสารเสพติดรวมสิบคน

มีผู้ต้องสงสัยที่หลบหนีไปได้หนึ่งคน
โดยตำรวจเชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้ค้ารายย่อยที่ตำรวจต้องการตัว
นอกจากนี้จะเร่งขยายผลจับกลุ่มต้นทางของขบวนการนี้
เพื่อขจัดและกวาดล้างปัญหายาเสพติดให้สิ้นซาก
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน